คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราสูญเสียคุณธรรมยันตีนะฮะ
นักเขียนชั้นบรมครูแล้วก็ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติด้วย
ท่านถึงแก่กรรมอย่างสงบที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับด้วยวัย แปดสิบห้า ปี
มีผลงานที่เป็นอมตะและมันจะอยู่กับประเทศไทย
อยู่กับคนไทยไปตลอดนะฮะ
คือท่านมีฝีมือมากในแวดวงวรรณกรรม
โดยธรรมยันตีนะครับหรือว่าคุณหญิงวิมลสิริภัยบูลนะครับ
ถึงแก่กรรมอย่างสงบที่ล้านนาเทวสถานตำบลท่าวังตาน

ได้จัดพิธีรดน้ำศพเป็นการส่วนตัวเฉพาะคนใกล้ชิด
จากนั้นจะนิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีและบรรจุร่างลงในโลงศพ
และมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราวัดบวกครกใต้
ที่อยู่ห่างจากที่พักไม่เกินสี่ร้อยเมตรเป็นเวลาสองวัน
โดยกำหนดให้เฉพาะคนในครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดมาร่วมงานเท่านั้น
จากนั้นนะครับจะนำร่างมาประกอบพิธีที่กรุงเทพมหานครต่อไป

เขียนนิยายเรื่องแรกคือในฝันเมื่ออายุสิบเก้าปี
ใช้นามปากกาว่าโรสลาเรนนะครับแล้วก็ใช้นามปากกาที่เป็นที่รู้จักก็คือ
ธรรมยันตี ลักษณวดี กนกเรขา โรสลาเรน มายาวดีนะครับ
ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วย
ผลงานที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักและสร้างเป็นภาพยนตร์และละครจำนวนมากมีอะไรบ้าง
คู่กรรม ดั่งดวงหฤทัย ทวิภพ พิศวาส อย่าลืมฉัน อุบัติเหตุ
ดาวเรือง ล่า เลือดขัตติยาคำมั่นสัญญา ใบไม้ที่ปลิดปลิว
มีเรื่องไหนไม่ดังมีเรื่องไหนที่ไม่คุ้นหูบ้าง

หนึ่งในบทประพันธ์ที่โด่งดังและเอามาสร้างเป็นภาพยนตร์และละครนะครับ
หลายครั้งคู่กรรมครับนี่ฮะ
โดยเฉพาะเวอร์ชันนี้แหละ พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไต เป็น โกโบริ แผ่น ดินนี้ แผ่นดิ
พี่กวางกระมวลชนกโกมลธิติเป็นอังสุมาริน
ในปีสองพันห้าร้อยสามสิบ สาม ช่องเจ็ดสีครับเขาก็ไม่ควรจะปฏิบัติตัวได้ เสื่อมเกียรติของความเป็นไทย
โด่งดังเรตติ้งสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์

นี่ขนาดเมื่อปีสามสามนะ
เรตติ้งสี่สิบอะ สุดแล้ว
คือถนนไม่ต้องไปหารถ
คนอยู่ในบ้านเปิดดูคู่กรรมนะฮะ

เล่นละครจากบทประพันธ์ของป้าอีทสามเรื่องนะครับ

แล้วแต่ตามแต่ท่านแต่ละคนจะเรียกนะฮะ
ก็คือคู่กรรมค่าของคนครอบครัวหัวป่า

กับการสูญเสียเพชรเม็ดงาม

ตอนบ่ายนี้เองแล้วก็
แล้วก็เสียใจแล้วก็รู้สึกเสียดายมาก
ที่วงการวงการต้องบอกวงการวรรณกรรมเนอะ
สูญเสียบุคคลสำคัญของประเทศไปเลยแหละ
เวลาไปเจอเมื่อไหร่ก็จะเข้าไปกราบท่านนะคะ
มีความภูมิใจมาก ดีใจมาก

ที่ ที่มีโอกาสได้เล่นบทประพันธ์ชั้นครู
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคู่กันเลยอะค่ะนึกถึงป้าอีท
เพราะป้าอีทคือเปรียบเสมือนเป็นผู้จุดประกาย
เป็นเป็นจุดเริ่มต้นแห่งคู่กรรม
กวางคิดว่าป้าอีทหลับสบายแล้ว
ขณะที่พี่เบิร์ดทงชัยแม่อินไตนะครับ
ก็ส่งคลิปไว้อะไรป้าอีทนะฮะที่ทำให้พี่เบิร์ตโด่งดังเป็นโกโบริ
ทั้งในเวอร์ชั่นละครที่คู่กับคุณกวางขมลชนก
แล้วก็เวอร์ชั่นภาพยนตร์คู่กับคุณอุ๋มอาภาสิรินิติพล
นั่นก็ไม่ธรรมดาดังเหมือนกันนะฮะ
จนเป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราคงจะทราบกันนะครับว่าเราได้สูญเสีย
ศิลปินแห่งชาติคือคุณโทมยันตีก่อนอื่นเราต้องขอแสดงความเสียใจครับ
ครอบครัวของคุณทมยันตีด้วยนะครับ และไปถึงแฟนๆของคุณทมยันตีด้วยครับ
และผมอยากกราบขอบพระคุณคุณทวีอีกครั้งนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่ง
ในการสร้างธงชัยเมืองไต สร้างชื่อเสียงให้ธงชัยเมืองไต
ด้วยบทของโกโบริของคู่กรรมของคุณทมยันตี จนถึงวันนี้
และวันต่อไปครับ พวกเราครับ ผลงานของอุทุมยันตีจะอยู่กับเราอีกนานแสนนาน

ครับเพราะฉะนั้นผลงานของท่านทุกเรื่องเนี่ยจะยังอยู่กับสังคมไทยต่อไปยาวๆอยู่แล้วนะฮะ